ส่วนข่าวต่อไปนี้ขยี้ตาแรงก่อน

เพราะว่านุ่มใหญ่คนนี้เนี่ยเขายังเป๊ะเวอร์เหมือนเดิมเลย

จะเบิร์ตเดย์ห้าสิบห้าปีไปหมาด

งานนี้นะหลายคนขยี้ตาจริงคุณ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอีกห้าปีหกสิบอะ

แล้วก็ออกกำลังกายแบบพอประมาณนะ
ที่สำคัญคือแอนตี้ศัลยกรรมนะคุณ
แต่ว่าจริงไม่มีใครเคยรู้ว่าพี่ตั้ม

แล้วก็คบกันมานานแล้วด้วยไม่บอกใครเลย
ก็เป็นเรื่องอาหารการออกกำลังกายนะครับ
ว่าเราจะแบบ ทานอะไรไม่ทานอะไร

ต้อมคือยังแบบคีฟตัวเองได้ตลอด
นี่คือมีโบทงโบท็อกอะไรอย่างนี้ไหมคะ?

ก็คือคลองตัวโสดมานานมาก

มีแฟนอะไรอย่างนี้ครับเป็นปกติ
ไม่ได้เปิดเผยตรงนี้ใช่ไหมคะ?

เพราะว่าก็เราอยู่กันเงียบอะไรอย่างนี้

ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาแล้วเห็นพี่ตั้ม

ตอนนี้ผ่านไปอายุห้าสิบห้าแล้ว
อีกห้าปีหกสิบก็เป็นอย่างนี้อยู่

คือดาราสมัยก่อนเขาจะหน้าตาแบบประมาณนี้

โบทงโบท็อกบางคนเนี่ยถึงกับไม่ฉีดเลยนะ

ถึงตาตุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้ อะไรอะ

เออก็เดี๋ยวหาเวลาไปออกกำลังกายกันหลังจบรายการเลยแล้วกัน
พี่ตั้มบอกมาเป็นเคล็ดลับนะคะ